เพื่อที่จะทุบกระจกแล้วก็พยายามที่จะไขประตูเพื่อช่วยหญิงสูงวัยคนหนึ่ง
เหมือนกับโอ้โหตกลงไปที่วางเท้าผู้โดยสารนะพี่ก๊อฟ
เสร็จแล้วตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือลองดูนาทีช่วยชีวิตหน่อยค่ะ
ออกมาเร็ว ประตูคนขับไปไหน เขาย้ายนั่งฝั่งนี้เลย ประตู หาอะไรมาปีใหม่ได้ไหม โอเค โอเคครับ พี่เป็นอะไรไหมครับ
เป็นไรไหมตำรวจนะกู้ภัยกันนะครับช่วยกัน
กันมาลงมาลงมาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนเออโอ้ไปตกอยู่ในนั้นได้นานเอาใส่รองเท้าด้วย เอาลงมาครับ
เป็นอะไรครับเป็นอะไร โอ้โหเดชะบุญมากค่ะพี่ก
คุณพระช่วยที่แบบกู้ภัยสามารถที่จะเปิดประตูแล้วก็ช่วยชีวิตหญิงสูงวัยคนนี้ได้ทัน
คือไม่รู้ว่าแบบไปอยู่นานเท่าไหร่แต่ประเด็นนี่นี่นี่นี่คือมือที่เขาพยายามไขว่คว้า
แล้วก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วก็กู้ภัยที่อยู่ด้านนอก
และนี่คือสภาพที่หญิงสูงวัยมีอาการป่วยตกอยู่ อยู่ที่วางเท้าของผู้โดยสารอืม
เหมือนกับตัวเธอหล่นลงไปไอ้หัวก็อยู่ระหว่างตัวคอนโซลแล้วก็อยู่ระหว่างกระปุกเกียร์
ส่วนขาก็ชี้ขึ้นมือก็ตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ
แต่เธอไม่สามารถที่จะพยุงหรือว่าดึงตัวเองขึ้นมาจากตัวที่วางเท้าได้เลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมกู้ภัยก็ใช้เวลานานพอสมควรพยายามที่จะเคาะกระจกเรียกเธอให้มีสติ
เธอเองก็พยายามที่จะไขว้มือแบบเรียกขอความช่วยเหลือด้วยท่าทางที่อ่อนแรงแล้วนะคะ
โดยผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเหมือนกับเธออยู่ด้านในเป็นเวลานานพอสมควร
โชคดีมากที่แบบไม่ขาดอากาศหายใจสุดท้ายกู้ภัยต้องใช้วิธีการทุบกระจกรถจนแตก
แล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะไขประตูจนกระทั่งใช้มือล้วงเข้าไปเปิดประตู
ช่วยเธอออกมาได้ทันท่วงทีนะคะนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้
ในพื้นที่ของตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ซึ่งตำรวจพอได้รับแจ้งก็เข้าไปช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่บริเวณปากซอยรัตนาธิเบศร์ สี่สิบสอง ของนนทบุรีนั่นแหละ
กระจกด้านหน้าแตกร้าวนะคะแล้วก็กันชนมีร่องรอยเฉียวชนเลยยางล้อหน้าก็แตก
ตัวไอ้ตัวรถเนี่ยก็สตาร์ทเครื่องเอาไว้ประตูถูกล็อกทั้งหมด
ตัวผู้หญิงสูงวัยที่ป่วยคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดประตูหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เลย
ทราบชื่อเธอคนนี้คือนางสาวชูจิตวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เจ้าตัวก็เหมือนกับอาการอ่อนแรงมึนงงแล้วก็ตรวจสอบดูเห็นบอกว่าป่วยเป็นโรคเบาหวาน
กู้ภัยตำรวจเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนนทเวชทันทีเลยค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจก็เลยมีการสอบถามกับคนงานก่อสร้างบริเวณจุดดังกล่าว
เป็นคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสีชมพูนั่นแหละก็ทราบว่ารถคันนี้เหมือนกับจอดชนแบรีเออร์อยู่
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตกลงไปที่วางเท้านานประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลืออะหลังจากนี้คงจะมีการตรวจสอบหาสาเหตุครั้งนี้อีกต่อไป
ส่วนตัวผู้หญิงสูงวัยก็ขอให้อาการดีขึ้นไวๆนะคะ